ผู้ชมครับที่วัดที่ฉะเชิงเซานะครับวัดแหลมใต้นะฮะ
มีผู้ชายคนหนึ่งถึงขั้นแก้ผ้าเข้าไปในวัดนะครับทำท่าทางเหมือนเป่าคาถาด้วย
ไม่รู้ว่าแก้ผ้าแม่เป็นคาถาพรางตัวอะไรยังไงหรือเปล่าล่องหนหรือยังไงนี่ฮะ
เป่าคาถาอะไรเสร็จเรียบร้อยเข้าไปเนี่ยคือไปขโมยเงินตู้บริจาคของวัดนะครับ
แต่กล้องวงจรปิดนี่จับเอาไว้เต็มต้องขออนุญาตเอาช้างน้อยมาแปะเอาไว้หน่อย
นี่นะฮะกล้องวงจรปิดในวัดแหลมใต้นะครับที่ตะบนหน้าเมืองอำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเซา
ช่วงตีสามเมื่อคืนวันก่อนนะครับมันจะเข้าสู่วันที่แปดสิงหาคมแล้วนะครับ
นี่ฮะผู้ชายคนนี้นะครับแก้ผ้าไปนั่งอยู่หน้าสาราวัดนะ
ทางวัดเนี่ยสร้างขึ้นเพื่อวางเครื่องนวดไฟฟ้า
ไว้ให้บริการนักท่องเที่ยวนะครับแล้วเข้าไปในสารานะครับ
ซึ่งตรงนั้นจะมีตู้บริจาคอยู่นะครับ
ก็ไปยกตู้ที่มีเงินบริจาคออกมาด้านนอก
แล้วงัดเอาเงินในตู้ไปหมดเลยนี่ออกมาแล้วฮะ
คาถาล่องหนพรางตัว ไม่มีใครเห็นเลยครับ แหม
นี่เห็นกันทั่วประเทศแล้วค่ะผ่านหน้าจอเนี่ยค่ะ
ก็เป่าเป่าไปทางนู้นไงเห็นไหมไม่ได้เป่าขึ้นมาบนกล้อง
กล้องเขาอยู่นี่ข้างบนตรงนี้เห็นไหมฮะเดินยกไปนู่นฮะไปงัดเอาเงินแล้ว
ทิ้งตู้บริจาคเอาไว้ด้านนอกตรงที่เดินไปนะครับ แล้วก็เดินออกนอกวัดไป
ไปแล้วจังหวะตรงนี้มันกระชากใจเหลือเกินคุณเขียนมาสอน
จังหวะเดินกลับเนี่ย ใช่ ไอ้ตอนเดินเข้าไม่เท่าไหร่ เพราะเห็นหน้าตรง เห็นด้านหน้า
ก็ต้องใช้บริการช้างกันเยอะหน่อยนะฮะ จ้าวาดวัดแหลมใต้นะครับพระครูธรรมจำลองนะครับ
ท่านบอกว่าอย่างนี้ฮะตอนเกิดเหตุเนี่ยมีหลวงตาที่เป็นพระลูกวัด
ท่านตื่นขึ้นมาเตรียมทำวัดเช้าพอดี เห็นคนก่อเหตุเดินแก้ผ้าอยู่ที่ลานวัดนะฮะ ค่ะ
ไม่ใช่แค่กล้องวงจรปิดจับได้นะครับพระท่านก็เห็นแต่ไม่กล้าเข้าไปถาม
เพราะว่าคนก่อเหตุเนี่ยมีมีดอยู่ในมือด้วยก็เลยแอบมองแอบสังเกตการณ์
คาดว่าตอนที่เจอน่าจะเป็นช่วงก่อเหตุไปแล้วงัดเงินไปแล้วนะครับ
เพราะคนก่อเหตุเนี่ยเดินออกไปนอกวัดเนี่ยไปใส่เสื้อผ้าที่วางไว้นอกวัดนะฮะ
ตอนจะเข้าวัดเนี่ยถอดเสื้อผ้า พอเห็นเข้าไปแล้วก็เลยลองมาตรวจดูนะฮะ
ก็พบว่ามีตู้บริจาคเนี่ยถูกงัดแล้วก็ทิ้งอยู่เงินหายไปคาดว่าหลายพันบาทนะครับ
แล้วมาเปิดกล้องวงจรปิดดูก็เห็นเหมือนอย่างที่เห็นแล้วเนี่ยฮะ
เข้าไปในสาราแล้วก็ยกตู้ออกมา
ที่ผู้ชายคนนี้แก้ผ้าเข้ามาในวัดแล้วมาก่อเหตุเนี่ย
คือทางเจ้าวาดวัดคาดว่าเขาอาจจะคิดว่าเขามีวิชาอาคม
ถอดเสื้อผ้าไว้นอกวัดบริกรรมคาถาพรางตัว
แล้วก็เดินเข้ามาก่อเหตุนะ
คงคิดว่าไม่มีใครเห็นแต่เต็มเลยนะครับ
คาถาอะไรยังไงเนี่ยมันสู้กล้องวงจรปิดไม่ได้หรอก

อย่าว่าแต่กล้องวงจรปิดเลยพระท่านออกมาพระท่านยังเห็นเลยอะ

กำลังไล่แกะรอยอยู่
เผื่อเจ้าตัวเห็นนะญาติพี่น้องเห็นอะไรยังไงเนี่ยผมเชื่อว่าจำได้อยู่แล้ว ใช่ค่ะ